เพราะเราคือลูกของพ่อ
ยามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่พระองค์ท่านทำไว้ให้กับประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ

สู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ผ่าน
ต่าง คน ต่างที่มา ต่าง ฐานะ ภูมิใจในสิ่งที่เรา มี
แม้จะมีความต่างเกิดขึ้นมากมาย
แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยมีเหมือนกัน
คือความจงรักภักดีอย่างสุดหัวใจ

ต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ
เราเชื่อว่าแต่ละคนล้วนมีความใฝ่ฝัน
ที่จะได้มีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน

เหมือนกับนักแสดงและพิธีกรสาว
พัฒน์ ถ้าพูดถึงในหลวงในดวงใจอะนะคะ ตัวนุ้ยเองเนี่ย

ที่ โตมาเราก็มีในหลวงแล้ว

ให้เรามีความรักแล้วก็จงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านนะคะ
ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระเมตตาของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พ่อและแม่ได้เล่าให้เธอฟัง
จึงทำให้เด็กน้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง มีความฝันที่จะได้ชมพระบารมีของพระองค์ท่านสักครั้งในชีวิต
โปรดติดตามตอนต่อไป
เราต้องสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเองในใจของนุ้ย
ก็พอเป็นนางสาวไทย ได้มีโอกาสไปร่วมในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านในปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้เฝ้ารับเสด็จ ก็อยู่ริมถนนตรงราชดำเนิน
ครั้งนั้นได้เฝ้ารับเสด็จ ไกลๆ
ก็ได้เห็นรถพระที่นั่งเคลื่อนมาไม่เร็วนัก
ครั้งนั้นได้เห็นพระหัตถ์พระองค์ท่าน
แค่เห็นพระหัตถ์เนี่ย มัน รู้สึกปิติในใจอะ
ว่าแบบ เรา เราได้ได้ใกล้พระองค์ท่านแล้ว
เราได้มายืนและได้บอก ได้บอกแล้วว่าเราว่าเรา
รักและจงรักภักดี กับพระองค์ท่านขนาดไหน
แม้ครั้งแรกที่ได้เห็นพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
จะสร้างความปิติและเติมเต็มความฝันที่หวังเอาไว้
แต่ด้วยใจที่มุ่งมั่น เธออยากมีโอกาสได้ชมพระบารมีของพระองค์ท่านอีกสักครั้ง
ครั้งนั้นได้เฝ้ารับเสด็จไกลๆมันก็ยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มความตั้งใจของเราได้
จนทำงานมาเนี่ยหลายปีแล้วค่ะ
ล่าสุดก็คือที่ทุ่งมะขามหย่อง
ด้วยงานที่นุ้ยต้องทำก่อนหน้านั้นที่มันเลื่อนไม่ได้เนี่ย
ระยะเวลาระยะทางที่ต้องไปกับกำหนดการที่ต้องมีงานเนี่ย
มันก็บีบคันเราเหมือนกันว่าเราจะได้มีโอกาสได้ได้ไปชมพระบารมีพระองค์ท่านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่นุ้ยก็รู้สึกว่า นุ้ยก็บอกกับปอน ว่า วันเนี้ย ไปทันไม่ทัน เราก็ต้องไป
ต่อให้ต้องจอดกลางทาง เราต้องไป ไปให้ได้ต้องไปให้ถึง
อย่างน้อย เรารู้ในใจของเราว่า
เราอยากที่จะไปเฝ้าพระองค์ท่าน
ความสุขและความคาดหวังที่ใกล้จะเป็นจริง
แต่ด้วยหน้าที่และเวลาก็ทำให้เธอเองหวั่นใจเหลือเกิน
ปรากฏว่าทางที่ไปเนี่ยมันมันล้นเริ่มโล่งแล้ว
เราก็กลัวมากกลัวแบบโดนปิดถนนอะไรอย่างนี้
ใจก็อธิษฐานแบบพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบขอให้เปิดทาง

หนูแบบอยากทำเป็นที่สุดในชีวิตของหนูแล้วที่หนูแบบ
จะได้แบบชมพระบรมีพระองค์ท่าน
เพราะว่า เราก็ไม่ได้เป็นคน มีความสามารถอะไร
ไม่ได้แบบ จะได้มีโอกาสถวายงานกับพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้ก็เลยรู้สึกว่า เราไม่มีโอกาสมากนักที่จะได้แบบ
ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยเนอะ เรา
เราก็รออยู่ตรงนั้นน่าจะประมาณสักทุ่มสองทุ่มแล้วค่ะตอนนั้น

จำได้ว่าแบบตรงที่เรายืนเป็นทางที่ท่านเสด็จกลับพอดี
สิ่งที่ตัวเองแบบตั้งใจเอาไว้ว่า เราต้อง
เราต้องได้ชมพระบารมีเราต้องได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญ

อะค่ะแล้วมันเหมือนภาพฝันที่แบบ

แต่พระองค์ท่านชัดชัดมาก
สิ่งที่เปล่งออกไปก็คือ คือ

รู้แต่ว่าตะโกนดังมาก
ตะโกนสุดสุดเสียงเหมือนกับคนอื่นที่ที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ

แล้วก็แบบว่าเห็นพระองค์ท่านเนี่ย

แล้วก็มีการแย้มพระสวนให้กับเรา

อยากอยากทำมาที่สุด

หนึ่งทุ่มตรง
ไม่มีความสุขใดที่จะอยู่กับเราตลอดไป
วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ถือเป็นบททดสอบจิตใจครั้งใหญ่
ที่คนไทยทุกคนต้องเจอ
ตอนบ่ายสามมีทีมงานบอกว่า
พี่นุ้ยมีชุดดำไหม

มันไม่จริง ไม่สบายใจ ได้ยินได้ฟัง ฟัง
จำได้ว่าตอนนั้นพูดกับเขาว่า

ที่คอยทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขมาตลอด

ฉันก็ยังหวัง
ไหว ฉันก็ยังหวั่นไหว แม้
จะเตรียมใจ มา ตั้งนาน
ฉันยังแทบขาดใจ
คือระหว่างที่เราเศร้าเนอะ

เราได้เห็นว่า พระองค์ท่าน ทรงงานเหนื่อยมากเลยอะ

ทั้งทั้งที่พระวรกายพระองค์ท่านน่ะ

เราจะเห็นแก่ตัวไม่ได้ เราจะมีพระองค์ท่านตลอดไปไม่ได้
การสูญเสียอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นเหมือนบทเรียนสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้สอนใจลูกชาวไทยทุกคนได้เรียนรู้ว่า
ณวันนี้เราต้อง ลุกขึ้นมาแล้วแล้วเราเองเนี่ยแหละที่จะต้องเป็นคนที่จะ ทำ ทุกอย่างแทนพระองค์ท่าน
ก็เลยบอกตัวเองว่า เราเราต้องเข้มแข็งแล้ว
ในสมองเรามีทุกคำสอน
ปรัชญาการใช้ชีวิต ของพวกท่าน ชี้แนวทางให้กับเราอยู่
และคำสอนสิ่งที่พระองค์ได้สร้างเอาไว้
ก็จะสืบ ต่อไป ยันรุ่นลูก รุ่นหลาน ของนุ้ย